คุณผู้ชมฮะหกโมงเย็นเมื่อวานนี้นะฮะเกิดเหตุระทึกที่ร้านทองนะเพราะว่ามีคนร้ายเนี่ยควงปืน บุกเดี่ยวแล้วก็ไปชิงทอง ได้ทองไปยกแผงสิบสามบาทนะฮะนี่เป็นวินาทีที่คนร้ายเนี่ยบุกมาที่ร้านแห่งนี้โอ้สวมชุดสีดำแบบนี้นะครับ เดินเข้ามาด้วยความใจเย็นนะคุณนะ ในการค่ะอืมค่ะ เนี่ยแล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้เลย เออ เข้ามา
ทองนะฮะที่ร้านทองภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดังริมถนนหนองจิกอำเภอรูซามิแลอำเภอเมืองขออภัยฮะตำบลรูซามิแลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับแล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพคนร้ายไว้ได้ทั้งหมดนะครับสวมเสื้อและหมวกสีดำเดินเข้าไปในร้านทองชักอาวุธปืนพกสั้นขึ้นมาขู่พนักงานเพื่อเป็นการเปิดทางก่อนจะเดินไปเปิดประตูเข้าไปหยิบทองนะฮะตรงแผงที่

ระหว่างการตรวจสอบนะว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีส่วนเกี่ยวข้องไหมตำรวจก็บอกว่าเรื่องนี้คงตามตัวได้ไม่ยากหรอกเพราะว่าทางสภ.เมืองปัตตานีเองเนี่ยเขาไปดูลายนิ้วมือนะในจุดที่เกิดเหตุเลยแล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดของห้างไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีด้วยนะคะแล้วก็ประสานไป ครับ

สำหรับผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งรายเป็นผู้หญิงที่ปรากฏอยู่ในภาพวงจรปิดนั้นนะฮะได้เชิญตัวมาสอบปากคำแล้วเพราะว่าต้องสงสัยว่าอาจจะเป็นตัวที่คอยเบี่ยงเบนความสนใจพนักงานภายในร้านนะครับ ส่วนประเด็นการก่อเหตุคาดว่าคน